กรุงเทพเริ่มครึ้มฝนจะตกแล้ว

ใช่เพราะว่าอย่างที่เมื่อวานทำนายไปกรุงเทพ

หลังจากนี้ก็จะเป็นคิวของภาคใต้แล้วนะครับฝน
วันนี้เนี่ยก็จะถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้
บรรยากาศในกรุงเทพอาจจะครึ้มทั้งวัน

แดดก็จะค่อนข้างที่จะไม่แรงมากในตอนกลางวัน

กรมอุตุก็ออกมาบอกแล้วว่าไม่เป็นความจริงแต่อย่างใด
รวมไปถึงภาพหอยแคลงที่โอ้โหขึ้นมาเกลือนอ่าวตะลุมพุก

ภาพที่เกิดขึ้นเป็นภาพที่เกิดขึ้นในต่างประเทศ
ไม่ได้ในเมืองไทยก็ไม่ต้องแตกตื่นตกใจ
ถ้าหากเปรียบเทียบความรุนแรงอย่างฝนครั้งที่แล้วฝนที่แล้วถ้าเกิดสมมติเต็มสิบครั้งเนี้ยที่จะตกในภาคใต้สักห้า แค่ห้าเท่านั้นอ่านะครับดังนั้นใครที่อยู่บริเวณ อ๋อ
พื้นที่ภาคใต้หรือว่าใครที่จะเดินทางไปบริเวณดังกล่าวก็ไม่ต้องตื่นตระหนกมากนักแต่อย่างไรก็ตามก็ต้องตรวจสอบสภาพอากาศรวมไปถึงติดตามการพยากรณ์อากาศอย่างต่อเนื่อง เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับสภาพอากาศเมืองไทยของเรากันบ้างนะครับ ภาพแรก ค่ะค่ะ
ที่เราจะมาชมกันในเช้าวันนี้เนี่ยนะครับถือว่าเป็นภาพที่มีความสำคัญเลย
นะครับเพราะว่าเป็นภาพที่บอกลักษณะการเคลื่อนตัวของหย่อมฝนหย่อมฝนหย่อมนี้ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะครับว่าก่อตัวมาค่อนข้างที่จะ
นานพอสมควรนะครับก่อนหน้านี้มาหยุดอยู่แถวบริเวณทะเล
แถวปลายแหลมยวนประเทศเวียดนามนะครับ
หลังจากนั้นก็ทวีความรุนแรงขึ้นมาเล็กน้อย
มีการเคลื่อนตัวอย่างต่อเนื่องไปทางทิศตะวันตกนะครับ
เข้าสู่บริเวณอ่าวไทยแต่ว่าการเคลื่อนตัวนี่แหละครับ

ก่อนหน้านี้มีการคาดการณ์ว่าหย่อมความกดอากาศต่ำนี้เอง
สามารถกลายเป็นพายุได้แต่ตอนนี้ไม่มีโอกาสแล้วนะครับ
และที่สำคัญก็ไม่สามารถให้จะสร้างความเสียหาย
หรือว่าสร้างฝนให้ตกเหมือนในช่วงครั้งก่อนหน้านี้
นี่คือลักษณะกลุ่มฝนที่เกิดขึ้นณขณะนี้นะครับ
สังเกตว่ามีกลุ่มฝนกลุ่มหนึ่งเนี่ยนะครับ
ปกคลุมในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างกรุงเทพมหานครณขณะนี้
จึงทำให้ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปต่อเนื่องไป
จนถึงช่วงบ่ายนิดในพื้นที่กรุงเทพมหานครมีโอกาสเกิดฝนนะครับ
หลังจากนั้นกลุ่มฝนจะหายไปนะครับ
กลุ่มฝนส่วนใหญ่นั้นจะไปตกในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
ไล่ตั้งแต่บริเวณจังหวัดประจวบคิริขันลงมาจนถึงบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างนะครับ
แล้วก็จะตกแบบนี้ต่อเนื่องไปจนถึงช่วงค่ำหน่อยหนึ่ง
พอช่วงค่ำเนี่ยแหละครับน่าจับตาเลยทีเดียว
จะเป็นกลุ่มฝนที่มารวมกันบริเวณตอนกลางของภาคนะครับ
โดยเฉพาะบริเวณจังหวัดประจวบคลีขัน
จังหวัดสุราธานีนครศรีธรรมราช

คาดการณ์ว่าจะมีลักษณะเคลื่อนตัวผ่านแนวยาวแบบนี้แหละครับ
หนึ่งวันเต็มนี่
หลังจากนั้นในวันพฤหัสบดีฝนก็จะโล่ง

นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศ
คำนวณจากปัจจัยณขณะนี้ต่อเนื่องไปจนถึง สี่สิบแปด ชั่วโมงข้างหน้า
ดังนั้นใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวก็ติดตามสภาพอากาศ
ฟังประกาศเตือนภัยจากทางราชการอย่างใกล้ชิด
ส่วนนี้คือภาพการคำนวณปริมาณน้ำฝนสะสมสีเขียว
คือบริเวณที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกเยอะเป็นพิเศษ
คำนวณตั้งแต่วันนี้ตั้งแต่ตอนนี้ไปจนถึงประมาณตีห้าของวันพุธ
กลุ่มฝนนั้นส่วนใหญ่จะไปตกเยอะตกสะสมเยอะๆตามหมู่เกาะพังงันหมู่เกาะสมุย
หลังจากนั้นคำนวณต่อไปครับกลุ่มฝนก็จะไปเน้นสะสมในบริเวณพื้นที่
จังหวัดสุราธานีนครศรีธรรมราชนะครับ
แต่ก็จะสะสมไม่นานนะครับหลังจากนั้นก็จะมีการระบายลงสู่ทะเล
แล้วก็ไปสะสมอีกจุดหนึ่งก็คือในบริเวณพื้นที่ฝั่งทะเลอันดามันต่อไป
นี่คือภาพรวมจะสังเกตว่ากลุ่มฝนกลุ่มนี้จะแตกต่างมาจากกลุ่มฝนครั้งที่แล้วนะครับ
ที่ตกนานตกแช่แล้วก็มีจุดที่มีฝนสะสมเนี่ยนะครับ
อยู่ในบริเวณดังกล่าวต่อเนื่องกันติดต่อกันหลายวัน
แล้วก็สร้างความเสียหายเป็นวงกว้าง
แต่สิ่งสำคัญครับนอกจากเรื่องของสถานการณ์ฝนที่ต้องเฝ้าระวังแล้ว
เรื่องของสถานการณ์คลื่นก็น่าเป็นห่วงเช่นเดียวกัน
ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูการคาดการณ์จากกรมอุตุนิยมวิทยากันหน่อยนะครับ
กรมบุตุนิยมวิทยาเขาก็มีการแบ่งช่วงของฝนที่จะตกลงมาในบริเวณพื้นที่ภาคใต้

ช่วงแรกก็คือ สิบหก ไปจนถึง สิบแปด
พื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังฝนมาย้ำเตือนกันหน่อยนะครับ
ประกอบไปด้วยบริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง และก็สงขลา
นอกจากนี้ยังมีบริเวณจังหวัดปัตตานียะลา แล้วก็นราธิวาสนะครับ
หลังจากนั้นอีกช่วงหนึ่งก็คือ สิบเก้า ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบ นะครับ
พื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังกลุ่มฝนก็ประกอบไปด้วยนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาครับ
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่จังหวัดนราธิวาสตรังแล้วก็สตูล
ใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวก็ติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการติดตามข่าวจากกรมอุตุอย่างใกล้ชิดเช่นเดียวกันนะครับ
อย่างที่บอกไปแล้วครับว่าคลื่นก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ต้องระวังก่อนหน้านี้
ฝนตกครั้งที่แล้วมีคลื่นสูงมีผู้เสียชีวิตเกิดขึ้นนะครับ
ภาพนี้เป็นภาพคำนวณสถานการณ์คลื่น
คลื่นครั้งนี้อาจจะไม่รุนแรงเท่ากับครั้งที่แล้ว
หลังจากนี้หลังจากเที่ยงคืนที่ผ่านมา
จะสังเกตว่าคลื่นนั้นในช่วงเช้า
วันนี้ต่อเนื่องไปจนถึงช่วงเย็นวันนี้จะ
ตั้งแต่บริเวณพื้นที่ตอนบนจนถึงตอนล่างทั้ง
อันดามันนะครับแต่ว่าตั้งแต่กลางดึกคืนนี้เป็นต้นไป คลื่นสูงก็คือบริเวณที่มีสีเขียวสีเหลืองเนี่ยนะครับจะเน้นปกคลุมในบริเวณพื้นที่ตามแนวชายฝั่งตั้งแต่ตอนกลางไปจนถึงตอนล่างแล้วก็จะปกคลุมแบบนี้ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับที่เป็นแบบนี้เพราะปัจจัยที่คุณผู้ชมจะได้ชมต่อไปนี้นะครับเป็นเรื่องของกระแสลมที่มีกำลังแรงขึ้นลูกศรที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณขณะนี้เนี่ยนะครับเป็นลูกศรที่ชี้ทิศท
กระแสลมมีลักษณะการเคลื่อนตัวจากทิศตะวันตกไปทิศตะวันออก
จึงสามารถให้จะหอบเอากลุ่มฝนจากบริเวณอ่าวไทย

ที่เห็นวงกลมอยู่บริเวณพื้นที่ภาคใต้
นี่คือจุดศูนย์กลางของหย่อมฝนหย่อมนี้
จะปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
หลังจากนั้นนะครับก็จะมีการเคลื่อนตัวลงสู่ทะเลอย่างรวดเร็วในช่วงกลางดึกของคืนนี้
ดังนั้นกลุ่มฝนตกหนักก็จะเคลื่อนไปสู่ทะเลอันดามันในคืนพรุ่งนี้นะครับ
ตามมาก็คือเป็นส่วนของหางของกลุ่มฝนที่จะตามมาหลังจากนี้เป็นต้นไป
ก็จะอย่างที่บอกแล้วครับก็สามารถที่จะทำให้เกิดฝนตกอย่างต่อเนื่องต่อไป
จนถึงวันพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันหลังจากนั้นกลุ่มฝนก็ค่อยซาลงนะครับ
เพราะว่ากำลังของหย่อมความกดอากาศต่ำที่เคลื่อนลงทะเล

ก็สามารถดูดฝนออกไปจากเมืองไทยของเราได้มากยิ่งขึ้น
จากลมดังกล่าวจะทำให้เกิดฝนเกิดคลื่น
บริเวณพื้นที่ภาคใต้แล้วยังมีบทบาทสำคัญ
ในการดึงลมหนาวจากบริเวณทางตอนบน
ให้มีการแผลลงมาปกคลุมบริเวณประเทศไทยอย่างต่อเนื่อง

จะสังเกตว่ามีการแผลลงมาในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานของเรา
ดังนั้นช่วงนี้ตอนบนจะมีอากาศเย็นลง
อากาศเปลี่ยนแปลงแบบนี้ยังไงดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป